คือจังหวะเขาสตาร์ทไปเดี่ยวเลยไอ้กลุ่มหลังก็มี
ออกหากินไกลถึงเข้าเข้าช้าอำเภอช้าง

คุณภาพให้มันดีครับปกติ กาแฟ เดี๋ยวกาแฟเดี๋ยวไปทานเนี่ยครับ

ตรงนี้คือได้รับลง ทั้งหมดเลย

ชุดนี้ก็หกกิโลครับที่จะวิ่งไปเทรลหกกิโล
แต่ส่วนเส้นที่ยี่สิบห้ากับสิบกิโล ไปไปไปไปในสายเดียวกันครับ อ๋อ

อ่าครับที่ถูกช้างชนตรงนั้น เส้นนี้ เพราะเส้นนี้ขึ้นไปขึ้นไป โดยที่เรา อืมเส้นเนี้ยพี่
ผมมองว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ
เราก็วิ่งเหมือนรถชนกันอย่างเงี้ยครับ อืมก็ประมาณนั้นนะครับ บางท่าน นะครับ
บางท่านที่ที่ชาวเน็ตบางท่านอาจจะไม่เห็นความ จริงหรือได้ฟังมาหรือ ตามรูปภาพที่ไปลงไว้นะครับ อืม
ส่วนมากแล้วอาจจะไม่ไม่ไม่เห็นจริงคือต่อต่อภาพกันไปแล้วก็ไปวิจารณ์ทางเราเนี่ย
ผมกราบ ขออภัยด้วยนะครับว่าและขอให้ท่านพิจารณาแล้วก็เอาความเป็นจริง
แม้กระทั่งชุมชนเองชุมชนก็เข้าใจเพราะผมได้วิ่งดูตามร้านค้า
แล้วก็ทำฟังเสียงของชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคน
ทุกคน ก็ พูดในทางเดียวกันว่าต่างคนต่างมาชนกัน ไม่ใช่ช้างเตะ
แล้วก็ซี่โครงของน้องและแขนของน้องก็ไม่ได้หักตามที่ลือกันครับ
เราก็ ไปดูแล อย่างเต็มที่ นะครับและขอบคุณทาง บิดามารดาของน้องนะครับ
ก็โอเคเข้าใจแล้วเราก็จะดูแลให้น้องให้หายไว
เรื่องของความรู้สึกผมผมเสียใจอยู่แต่ว่าเราทำงานมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดนะครับ
ซึ่งเราหาทางแก้เราป้องกันไว้แล้วล่ะแต่ว่าการป้องกันก็คือว่าเรารู้ว่าช่วง
เช้าเนี่ยช้างจะเข้าป่าซึ่งเจ็ดโมงกว่าเนี่ยช้างเข้าหมดแล้วล่ะ
แต่วันนี้มันมันอาจจะเป็นวิบากกรรมของผมก็ได้ไม่เป็นไรเราก็ต้องยอมรับผิดนะครับ
แล้วก็พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องในส่วนของนักคนเจ็บแล้วล่ะ เขาก็เข้าใจดี
แต่เราก็ยอมรับครับว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเราไม่ได้ทำ ถูกต้องตาม กฎหมายเลย
เรื่องการขออนุญาตใช้พื้นที่ซึ่งเราก็จะ ยอมรับในส่วนนี้
ในเรื่องการเยียวยาในส่วนของน้องๆเขาเราก็ดูแลเต็มที่
แล้วก็พ่อแม่ครอบครัวเขาเข้าใจว่าเขาเป็นนักวิ่งเทรลด้วยกัน